บอกเลยว่าช่วงนี้ดราม่าเข้ารัวคุณผู้ชม
ไหนจะเรื่องรีวิวอาหารบ่อยคนชอบไปแซะเหลือเกิน
ไม่เห็นใจคนจนบ้างเลยนี่นะ
ที่เจอคนมาบอกว่าเธอใช้ณอาชญาไม่ได้
ชาวเน็ตเนี่ยไปหาเหตุผลอ้างอิงกันสุดฤทธิ์นะจ๊ะ
เวลาดราม่าไม่มีหรอกนะ
ขออุ้มท้องลูกห้าเดือนมาโยกย้ายสายเอวดีกว่า
เอาสิเอ็นเตอร์เทนแฟนสุดฤทธิ์นะจ๊ะ
แบบนี้ชีวิตแฮปปี้กว่าเยอะเลย
แม้จะอดโอยนิดนะคะว่าพุงอะมันเริ่มใหญ่ๆแล้ว

แต่ที่ว่าไม่ค่อยไหวเป็นยังไงไปดูคลิปหน่อยค่ะ
คิดถึงเมืองนนท์อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์นะ อยู่เมืองชนจะกลับเมืองนนท์นะพออยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชนนะ ปัดโท ปัดโทคิดถึงเมืองนนท์ เออ
น่ารักทีเดียวด้านหลังเป็นน้องชายนะคะ
ใบเตยเรียกน้องสาว เออน้องสาวน้องสาวเออน่ารักดีนะจ๊ะ
แหมคุณแม่พริ้วเหมือนกันนะห้าเดือนเนี่ยโอ้ตาย

เม้นถามว่าลูกสาวป๊าไม่ปวดหัวนะลูกนะ
คุณแม่โยกเยอะไปหน่อยนะ

เจอสถานการณ์แบบนี้ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ